มีดาราชายอีกหลายคนในวงการบันเทิงของเรา
เบ้าหน้าฟ้าประธานคือหล่อมาตั้งแต่เกิดนะคุณผู้ชมค่ะ
แต่เสียดายเสียดายเขาไม่ได้ค่อยใช้ความหล่อสักเท่าไหร่
ส่วนใหญ่ใช้แต่ความเกลียน
วันนี้รวบตึงมาฝากคุณผู้ชมมีใครกันบ้างมาดูกันค่ะ
โนหนึ่งในใจให้คนนี้เลย
แน็กชาลีของดิฉัน คือถ้าอาหารหมาอาหาร แมวอาหารปลาไม่หมดเราคงจะอดได้เห็นลุคหล่อๆของแน็กชาลีจริงๆคือชื่อนี้นะเน้นภาพจำและตำนานโอ้ยดูโอ้ ย
ดูนะยังติดตาอยู่ตลอดเลย

เขาเปิดใช้งานความหล่อให้เราได้เห็นกันแบบถี่
นี่ ทั้งงานพรีเซนเตอร์เอ่ย คนละคนน่ะ
ซึ่งก็ได้ใจบรรดาแม่จีนกันไปอีกนะคะ

แค่ตอนทำงานเขาให้ขยับน้อย

ว่าแล้วก็ได้แต่ภาวนานะคุณผู้ชมนะ
ให้อาหารหมาอาหารแมวแน็กหมดไวนะคะ

เออนะคะจะได้กลับมานี่ไง
มีผลงานให้เราได้เห็นกันบ่อยๆเออนะคะคุณผู้ชมค่ะอันนี้ก็หล่อยืนหนึ่งเหมือนกัน
ต่อที่คนนี้ยืนไปเลยคนเดียวจ้ะซันนี่สุวรรณเมธานนท์
สูงยาวข่าวดีมีความอินเตอร์เลอนะคะแต่ขอเตือนว่าอย่านะคะอย่านะคะอย่านะคะ
อย่าได้พูดหรือว่าปล่อยตัวตนออกมาเลยจ้ะอ้าวทำไมอะก็ม่อมมันจะกลายเป็นความฮาทันทียังไง
ด้วยบุคลิกเขาเนี่ยเป็นคนพูดนิ่งแต่ยิงทุกมุกเลยนะ เลยทำให้เวลาตอบคำถามสื่อคุณผู้ชม
หรือว่าตอนเล่นหนังเล่นละครเนี่ยเราเนี่ยก็จะจำภาพฮาของเฮียได้แบบติดตาตึงใจ
จากวันนั้นจนถึงวันนี้มองหน้าซันนี่ทีไรโอ้โหนี่แค่อยู่เฉยนะ
ฉันยังขำเลยคุณผู้ชม เอออันนี้เขาเล่นละครรับบทเป็นแบบว่า
ละครเล่นซีรีส์ก็จะแบบเลิ่กลั่กแบบนี้ แต่บทบาทที่เขาเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์รงแบรนด์หรูก็จะนิ่ง ๆ ยืนแบบหล่อ ๆ แบบนี้
เขามีหลายบุคลิกเลือกใช้เอาคุณผู้ชม
ปิดท้ายกันที่คุณเบิ้ลปฐุมราช
บอกเลยนะคะว่านอกจากจะเป็นนักร้องค่ะ
ยังพ่วงตำแหน่งพระเอกคนใหม่ด้วยนะคะ
แต่แกเอ้ยพี่ล่ะเสียดายความหล่อทุกครั้งที่คุณเบิ้ลอยู่กับคุณก้องนะคะ
ต้องบอกเลยนะคะเป็นคู่ซีคู่ฮา

ใดก็ตามแต่ค่ะมันไม่ควรจะเกิดขึ้นค่ะ

ร้องเพลงนะคะรอนานๆได้ไหม นานๆจะได้เห็นสักที เออ แต่ละ คนนะคุณผู้ ชม ใช่ค่ะเสียง ฉันแบบว่า เอา เอ อ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอันอันนี้คือมันเป็นเพลงใช่ไหมใช่ อัน นั้นเพลง อยู่นานๆได้ไหมแต่พี่แจ๊คเขาร้องเป็นรอนานๆได้ เออ
มันไม่โดนริกษิตค่ะ
แล้วบอกเลยนะคะเนี่ยคุณผู้ชมแต่ละคนนะคะ
กรุณาเปิดใช้คู่มือความหล่อให้ครบทุกหน้าด้วยนะคะ
พวกเราอยากเห็นความหล่อแบบนี้ไปอีกนานนะคะ

แต่พอเขาทำเป็นแบบบ้าบอนะตลกเหมือนกัน
ใช่เขาอยากจะสร้างสีสันในโซเชียล
ให้เราได้หัวเราะให้เราได้คลายเครียดกันนะเนาะ